เดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนร้ายที่สวมรอยเป็นตำรวจ
ก็ทีนี้ค่ะมีการไปบุกจับนักพนันแล้วก็รีดเงินด้วย
เกือบสองแสนบาทเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเห็นรถคันขาวนี่ไหม
กระบะคันนี้ค่ะซึ่งเป็นรถที่ตำรวจกำลังเร่งแกะรอย
ไปติดตามอยู่ เพราะเป็นรถของตำรวจเก๊
ใช่ค่ะ คือเขาบอกว่ามีคนยืนยันนะว่ารถคันนี้ ตำรวจปลอม
เป็นคนร้ายอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็เอามาก่อเหตุช่วงเย็นวันเสาร์
คนร้ายเนี่ยมากันห้าคนค่ะเขาสวมรอยเป็นตำรวจภูทรภาคสอง
บุกเข้าไปจับกลุ่มนักพนันในบ่อนวิ่งที่ระยองแล้วก็มีการเรียกเงินอะ
เรียกเงินแลกกับอิสรภาพตอนแรกอะบอกบอกว่าเรียกเงินสามแสน
แต่ว่านักพนันเขารวมเงินได้ประมาณแสนเจ็ดก็มอบให้กับกลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
หลังจากนั้นคนร้ายก็ขับกระบะออกไปเลยปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะ
ทางตำรวจตัวจริงตำรวจภูทรภาคสองกับตำรวจภูทรนิคมพัฒนาเนี่ย
เอากำลังไปเข้าไปที่บ่อนแห่งนี้แล้วก็ไปจับนักพนันได้สิบสามคน
ทีนี้นักพนันงงเลยเอ้าอะไรอะ เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
เออเพิ่งจ่ายตังค์ไปแสนเจ็ดน่ะ เออตำรวจชุดเมื่อกี้เพิ่งมาครับพี่
พวกผมเนี่ยเพิ่งจ่ายตังค์ยัดตังค์เข้าไป
ตำรวจถามเลยตำรวจจริงนะถามว่าตำรวจไหนเพิ่งมาไม่มี
นี่แหละตำรวจจริง เอ้าทีนี้ค่ะก็ต้องไปสืบหากันเนี่ยนะ
คนที่อ้างตัวเป็นตำรวจเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ทางพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองเนี่ย
บอกแล้วว่ามีการสั่งให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแถวใกล้เคียง
แล้วก็ตามเส้นทางที่คิดว่าคนร้ายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจน่าจะหลบหนี
กำชับให้ตามตัวมาให้ได้ทั้งห้าคนขีดเส้นตายไว้เลย
ตำรวจภูทรภาคสองบอกนะคะบอกว่าจุดตรงนี้มันเป็นบ่อนเหมือนกับบ่อนวิ่ง
แล้วก็มีนายต่อเต่ากับนางจอจาน
เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่บ่อนพนันเมืองระยองเป็นตัวการใหญ่
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยถูกจับกลุ่มในพื้นที่สพบ้านฉางเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาด้วย
นี่ก็เป็นเรื่องของบ่อนพนันแล้วก็เป็นคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจนะคะ ครับ